มาดูกันต่อนะคะกับหนุ่มคนนี้ค่ะพี่เต๋าสมชายค่ะ
เรียกว่ารู้ซึ้งถึงหัวอกคนตกงานแต่พี่เต๋าไม่ได้ตกงานนะคุณผู้ชม

คือเขามารับบทนะคะเป็นนุ่มวัยสี่สิบตอนปลายที่โดนไล่ออกจากงานเพราะพิษโควิดสิบเก้า

ตรงกับชีวิตประจำวันช่วงนี้เลยคุณผู้ชม
โดยมีเพื่อนรักนะคะคุณปราโมทแสงสอนพี่เจมส์เรืองศักดิ์ร่วมรับชะตากรรมด้วยค่ะ
ซึ่งในชีวิตจริงพี่เต๋าบอกนะคะว่า
เอาจริงเลยนะมีเพื่อนโทรมาปรึกษาเรื่องตกงานกันเยอะ
อายุเยอะแบบนี้เขาไล่ออกจากงานเยอะมากนะคะ
ก็ได้แต่ส่งกำลังใจให้ทุกคนต่อสู้กับวิกฤตเศรษฐกิจครั้งนี้ค่ะ
ส่วนที่พี่เต๋าไปไหนมาไหนแล้วมีแฟนคลับมาตามเฝ้าทุกที่คุณผู้ชม
ไปทุกที่ทุกทางมีมาขอถ่ายรูปตลอดเลย
เต๋าบอกว่าก็เพราะว่าพี่ทำงานมาสามสิบเอ็ดปีแล้ว
ก็ย่อมมีพี่น้องเยอะแยะเป็นเรื่องธรรมดาค่ะ
จริงแล้วอยากจะบอกว่าเราทำงานในวงการปีนี้
ผมอยู่ตั้งแต่ หนึ่งเก้าแปดเก้า จนวันนี้เนี่ยสามสิบเอ็ด ปี
เขาก็โตมามาทำงานบริษัทนี้บริษัทนี้มันก็

ตอนนี้เยอะมากฮะรุ่นพี่โทรมาบอกเนี่ยฉันอยู่มาแบบสามสิบปีแล้วฉันแบบโดน lay off บอกพี่
มันก็ตามภาวะก็ขอให้ทุกคนโชคดี
ก็อยากจะบอกทุกคน

สู้ค่ะเป็นกำลังใจแล้วก็ให้กำลังใจกันไป